รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป

มีความสุข

ค้าเลย โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอปะปาโอมามา
เก่ามากเพลงพวกนี้

นาโอ้นานากลับมาหาพี่
เถิด จะโกกันดา
ไม่รู้เราไปเรื่อยไปเปื่อย

เราเนี่ยวันไม่สวดมนต์ไหว้พระเหมือนลูกค้าจะได้เข้าร้าน

เจ๊เป็นแหมแนวธรรมะ
นี่ถามหน่อยพุทธังอยู่ที่ไหน
อ้าวพุทธังอยู่ที่นี่
พุทธังอยู่นี่เจ๊ เฮ้ย

อยู่ที่ใจพี่อยู่ที่ใจ นรกที่ผิวนะ เขามี

หมดแล้วเราอะ อยู่ที่ใจเออ

ยอดแล้วทำมังอยู่ที่ ทำมังก็อยู่ที่

อยู่ที่ขา
ตอนเป็นทหารกูเคยเป็นไงมันบกมันอบ อ๋อ

ฟังหมดแล้ว เดี๋ยวก่อนเถอะ คน

มันมีความสุขสิ มาเต้นด้วยกัน

ถือศีลแล้วกูอะ ถือศีลแล้ว ฮะ ถือศีลก็ใช่ไงวันนี้วันพระด้วย บอล ถือทำไมโอ้ยสาธุ
คนเราเจ๊นี่เขาวัดเขาวัดเขาวาบ้างไหม

ไปเล็งว่าพระองค์ไหนจะศึก

ศึกแล้วครบพรรษาบวชแล้วเรียนแล้วก็จะ

อ้าวแล้วบอลอะ เข้าวัด ทำไม

พี่เบิร์ดเรื่องวัดเรื่องวาเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย
ผมนี่เข้าวัดถือศีลฟังเทศฟังธรรม

ไม่ต้องสาธยายเยอะเอาง่ายๆเลย

ปานาเขาว่าห้ามฆ่าสัตว์
แต่ข้านอกวัดอันนี้ก็ไม่เป็นไร

ถ้าตำรวจไม่จับอันนี้ก็ไม่เป็นไร

แต่ถ้าพูดสำเร็จอันนี้ก็ไม่เป็นไร

ถ้ามีเงินซื้อเขานี่ก็ไม่เป็นไร
กาเมเขาว่าห้ามเล่นชุดผัวเจ๊
ไม่อยู่ไป กันยังไง

อง โดนว่ะ เจ๊เจ๊ขอโต๊ะ

ทีแรกเป็นสี่เหลี่ยมนะ เออ เจ๊ถูไป
เอานี่ถ้ารู้ทางวัด

แต่อยากเที่ยววัดอย่างนี้จะพาไปเที่ยว

วัดไหนราคาถูกสำหรับชาวต่างชาติอะ

เฮ้ย วัดพระแก้ว วัดอรุณ

เอ้าแล้วตกลงวัดที่ชาวต่างชาติจะไป
ค่าเข้าชมวัดวัดไหนราคาถูกที่สุด
ใครรู้บ้างว่าราคาค่าบัตรเข้าวัดสำหรับชาวต่างชาติสามวัดนี้
วัดไหนราคาถูกที่สุด

กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถาม
แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการแกงป่วนด้วนราคา
วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์
ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกก็รอลุ้นว่า
เซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด
แล้วรอรับ gift voucher มูลค่าห้าร้อยบาทวันละหนึ่งรางวัล
ตัดสินและประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลทุกวัน
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นเว้ย ทำไม

ขึ้นขนาดนี้ ไฟก็ยังไม่ปิด เออ โอ้โห
น้ำก็ยังไม่เป็น ไอ้ใครคิดจะช่วยผัวประหยัดไหม ดูมันทำ
น่าเหนื่อยใจ เออด่าอย่างกับลูกทุกวัน วันนี้ด่าฉันอีกแล้วก็

เฮ้ย โอ้ยสุดยอดแล้วเมียพี่ว่าไง
มันไม่อยู่ มันไปซื้อตำบักหุ่ง เออ
เอาอะไรก็ได้ที่ทำให้หนูไม่เศร้าอะ
นี่แก้คลายเครียดได้ มี เรื่องจริงด้วย

นี่ดีกว่าเกมเศรษฐี อันนี้ดีกว่าน้องเอ้ยเกมโดมิโน
โดมิโนเกมเศรษฐีบิงโก อันไหนราคาถูกที่สุด
นี่คือเกมหนองจอกนะครับผม เป็นเกมเศรษฐีที่เล่นแถวหนองจอก ค่ะ

เหมือนเป็นเศรษฐีจริงๆผมว่าคุณเคยเล่นน่าจะเคยเล่นไหมครับ

แจกเงินค่ะ ราคาไม่แพง ใช่ค่ะ เอาล่ะ
ของหนูค่อมล่ะคะของหนูค่อมคืออะไร

ไม่เป็นไรแล้วแต่จะกะเกณฑ์ห้าคนสิบคนแปดคนเล่น

ของพี่ดีกว่าจ้ะคนสวยจ๋า
ของพี่โดมิโน่จ้ะ

สนุกสนาน

อันนี้ถูก กว่าเพราะอันเล็กอันนี้ถูกกว่าบอก เลย

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแหม
ไปดูสินค้าแป๊บเดียวแย่งหน้าที่แล้วนะคะ

เจ๊ขอบคุณครับ เสียงไม่แห้งเลยนะ ทั้ง

นะคะ พี่เป๊กอืม ใกล้เคียงกันใช่โดยเฉพาะสองกล่องนี้ อ่า

ค่ะ เพราะว่าด้วยวัสดุแบบ มันแบบเหมือนเป็น ใช่ ใช่เหรอ เธอ
น่าจะใช่ฉัน ว่า อะไรนะ อืม ใช่ เป็นกระดาษ ใช่เหรอ เธอ อันนี้มันเป็นกระดาษอะเนาะทั้ง สองอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นบิงโกหรือว่า เกม เศรษฐี ใช่ เหรอ งั้นเราเราต้อง ใช่สิ
ใช้ตัวช่วยแล้วแหละ เราลองใช้ตัวช่วยของเราเองนะคะ พร้อม เปิดตัวช่วยตัวช่วยอะไร ยัง ไงคะ อ๋อ แบบไหน คะที่เรียกว่าตัวช่วยของคุณเอง

ขอนั่งสมาธินิดนึงนะคะ เอาได้ได้ค่ะยินดีค่ะ
คุณคะคุณเล่นของเหรอคะยังไงคะ อุ้ยมีไฟด้วยที่คอ สาธุขอให้ไฟดูดตาย
อ๋อไม่ถึงขนาด นั้นเราไม่เอาถึงชีวิต น่ารักแต่ ไม่อยากให้อยู่ นานๆ ได้คำตอบแล้ว ค่ะ อ่า เรียบร้อย แล้วค่ะ เจ้า หญิงเ จ้าหญิงแห่ง ดวงดาวบอกเรามาว่าให้เลือกจากขนาด
ขนาด โอเคงั้นจะเลือกที่ขนาดเล็กหรือขนาด ใหญ่ ขนาด ใหญ่กว่าต้องแพงกว่า เราจะตอบชิ้นที่เล็กที่สุดคือชิ้นที่ถูกที่สุด คือชิ้นนี้ค่ะ ถูกต้องค่ะโอ้ โอเค
ถือเป็นคำตอบไหมคะ งั้นเป๊กจะเฉลยที่ เกมเศรษฐีที่คุณไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่ แปดสิบบาท
และเป๊กจะเฉลยที่เกมบิงโกที่คุณไม่ได้เลือก ราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าบาท
และเกมโดมิโนที่คุณเลือกนี่คือเกมสมัยเด็กที่เด็กทุกคนเคยเล่นราคาต้องถูกกว่าเจ็ดสิบห้าบาทและเกมโดมิโนราคาอยู่ที่

ราคาถูกที่สุดอะของมาเลยค่ะ คุณคะตอนนี้ไม่รู้คุณชาหรือยังแต่ดิฉันมั่นใจว่าสามคนนี้เริ่มชาแล้วค่ะเพราะเขามากับชาตรามือค่ะมีด้วยกันสามแบบมาให้เลือกแบบแรกนี่ของพี่บอลคืออะไรคะ ค่ะ จ้าครับ นี่คือชาผงปรุงสำเร็จ ฉลากแดงกระป๋องสองร้อยกรัมคัดสรรจากพันชาอย่างดีฮะจน ได้รสและกลิ่นของชาเข้มข้นหอมละมุน ค่ะ
ละไม และบอกเลยว่า ไม่แพงอย่างที่คิดครับ แล้วของนครล่ะคะ ชาเขียวแบบปรุงสำเร็จตามือแบบถุงจ้ะ ค่ะ รสชาติหอมกลมกล่อมเป็นชาเขียวนมนะคะ
ราคาถูกที่สุด ของค่อมค่ะ ของพี่ก็ตรามือเช่นกันครับผมนี่ชากุหลาบครับผมสูตรมิกนะฮะชนิดผงครับผมแบบถุงยี่สิบห้ากรัมครับผมชากุหลาบสูตรใหม่จากตรามือสำเร็จพร้อมชง
และที่สำคัญไหมแพง
ของผมถูกกว่า อันนี้ถูกกว่า อันนี้ถูกที่สุด อันนี้ถูกที่สุด อันนี้ถูก ไออันนี้ถูกแล้วถูกแล้วถูกสุดแล้ว ชากุหลาบนี่ถูกสุดแล้ว ก็บอกน้องเขาอยู่เนี่ย
เอาล่ะใจเย็นๆค่ะนี่เป็นคำถามข้อที่ห้าค่ะมูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาทชาตรามือทั้งสามชนิดนี้ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ
เข้าไปทำชาชักข้างในได้ค่ะ ได้ครับ
มีสองคำตอบที่ไม่แน่ใจอยู่ในใจ ว่าจะต้องเป็นหนึ่งในสองคำตอบที่เราเลือกไว้ ใช่ ว่า อย่างอะไรบ้างล่ะไหนเล่าให้ฟัง หนึ่งอืม
คือน่าจะเป็น ชาเขียว เพราะว่าเป็นซอง ด้วย อันนั้นหนูตัดออกก่อนเลยเพราะ ว่าเป็น กระป๋องปริมาณน่าจะ แพง ชา เขียวอ่าฮะเป็นถูก เพราะปริมาณเยอะอะ
แต่เพื่อความมั่นใจ หนูยังเหลืออีกหนึ่งสิทธิ์ เชิญ เพื่อความมั่นใจ เราจะขอใช้สิทธิ์นั้นให้เต็มที่ ขอใช้ตัวช่วยค่ะ มาจ้ะ เอาล่ะตัวช่วยสุดท้ายของคุณอาร์มี่และคุณอามชินะคะ
นั่นคือตอบได้สองครั้งคุณจะตอบอะไรบ้างคะคนสวย

อันแรกคุณจะตอบว่ากุหลาบและอีกอันหนึ่งล่ะคะ
ตอบว่าชา เขียว ชา เขียวเป๊กจะเฉลยกุหลาบให้คุณดูก่อนนี่คือชาที่คุณเลือกค่ะชากุหลาบยี่สิบห้ากรัมจากตรามือราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท
และเป๊กจะ เฉลยอันที่สองค่ะชาเขียวถุงที่คุณเลือกเช่นเดียวกันน้ำหนักสองร้อยกรัมจากตรามือราคาอยู่ที่ หกสิบสี่บาท
ชาฉลากแดงจากตรามือสองร้อยกรัม
ต้องแพงกว่าหกสิบสี่บาท
และราคาอยู่ที่
แพงกว่าแพงกว่าแพงกว่าแพงกว่า
และราคาชาฉลากแดงตรามืออยู่ที่

เดี๋ยวยังงงอยู่เลย

เป็นสินค้าที่ถูกที่สุด

ตอนนี้คุณสะสมไปแล้ว สองหมื่นห้าพัน บาท

คุณน่ารักมากไม่ว่าจะด้วยการแต่งตัว

หกฝา ก็จะขอบคุณค่ะ
ถามแบบอ่อนนุ่มสไตล์หญิงเก่าๆก็คุยกัน

ถ้าคุณหยุด สองหมื่นห้าพัน บาท

เงิน สามหมื่นห้าพัน บาทรอคุณอยู่

หยุดค่ะ หยุดแค่นี้ค่ะ อ๋อแต่อยากจะบอกว่าเขา
ร้อยบาท แม่ขอบคุณมากนะคะที่มาร่วมสนุกในรายการ อ้าวคุณ

ขับก็ได้
คุณอาร์มี่คุณอาชีคุณทำให้หนุ่มของเราผิดหวังค่ะ
แต่วันนี้ขอบคุณคุณนะคะที่มาร่วมสนุกในรายการ

ผู้เข้าแข่งขันสุดแปลกต้องจากไป
แต่ต้อนรับสาวน้อยสดใสกันช่วงหน้าครับ